กิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมย้ำเตือนกันเลย
ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกง่วงเนี่ยอย่าฝืนเลยนะ
เพราะว่าอีกแค่แบบโลสองโลอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
ให้ดูหน่อยค่ะเสียเจ้าของโรงน้ำแข็ง

ที่เป็นเสียเนี่ยบอกว่าโอ๊ยหลับแล้วคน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
เป็นช็อตที่วูบแล้วก็ทำให้ไปชนท้ายรถใหญ่คันข้างหน้าพุ่งลงข้างทางแบบนี้นะคะ
โอ้ยเฉียดตายเหมือนกันนะรถของเสียเจ้าของโรงน้ำแข็งเป็นบีเอ็มสีดำ
ชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อค่ะจุดตรงนี้คือถนนสายบ้านนาบางอ้อฝั่งขาเข้าค่ะ
ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกทีนี้พอทีมกู้ภัยได้รับแจ้ง
ทีมสว่างอารยนครนายกเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะช่วยสองคนที่อยู่ในรถนี้
นั่นก็คือนายศักดาจินดาทรัพย์ซึ่งเป็นเสียเจ้าของโรงน้ำแข็งอายุหกสิบแปดปี
กับภรรยาก็คือนางบุญเรืองอายุหกสิบห้าปีนะคะก็ประสบอุบัติเหตุ
ทั้งตัวเสียศักดาและภรรยาคือนางบุญเรือนเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะ
แต่ดูสภาพรถดูสิโอ้โหตรงข้างทางพังยับเยินนะฮะ ใช่ค่ะ
คือมันยู่ไปขนาดนี้เลยอะแล้วรถคู่กรณีรถสิบแปดล้อเนี่ย
ด้านหลังที่เป็นกันชนก็ยุบพังเสียหายนะคะคุยกับเสียเจ้าของโรงน้ำแข็งก็บอกว่า
ผมกับภรรยาผมเนี่ยนะกำลังจะกลับบ้าน
นี่เพิ่งจะไปงานแต่งงานกันมาแถวที่ธัญบุรีปฐุมธานีค่ะ
ขับมาแล้วรู้สึกง่วงจริงง่วงแล้วก็พยายามฝืนอะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงบ้านอยู่แล้ว
สองกิโลเมตรคุณผู้ชมจะถึงบ้านอยู่แล้วแต่สุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่เสียเชื่อนะที่เสียและภรรยารอดมาได้เนี่ย
เล่าให้นักข่าวฟังแล้วหยิบออกมาให้ดูด้วยค่ะเอามาโชว์ให้ดูเลยว่า
นี่แหละคือบารมีของเหรียญหลวงปู่ชม
รุ่นนี้รุ่นฟ้าผ่าที่วัดท่าทรายค่ะเลี่ยมทองห้อยคอพกติดตัวทุกที่แบบนี้
ก็เลยเชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงปู่นะคะ ครับแต่เราอย่าประมาทนะคุณนะ
ไม่มีหลวงพ่อหลวงปู่ไหนช่วยได้นะมีแต่หลวงพ่อง่วงไม่ขับ
ใช่ นะฮะถึงจะช่วยเราได้นะครับ